ขึ้นบนรถเมย์สายหนึ่งนะฮะก็ในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละนะครับ
รถประจำทางสายหนึ่งเก้าหนึ่ง อันนี้อันนี้ไม่ต้องโทร
ค่ะ ถูกต้อง อันนี้โบกแล้วขึ้นเลย อ่า
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมีผู้โดยสารคนหนึ่ง
เขาจะขอลงกลางทางอืมลงนอกป้ายค่ะ
ซึ่งทางพนักงานขับรถเขาบอกว่าโอ้โหเขาจอดให้ไม่ได้อืมอ่า

มีผู้โดยสารที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ

ไอ้สัตว์เออจดเลย
กูอยู่ไหน
เรียกมาเลย เรียกมาเลย มา แค่เปิดแค่นี้มีปัญหาไหม อะเดี๋ยวพี่คุยกับ
ตำรวจเองมา
ไม่ต้องทำตัวดีเด่นหรอก เขาเปิดเท่านั้นแหละ ป้ายนั้นน่ะเดี๋ยวก็รู้ใครถูกใครผิด เออก็อยากรู้
นี่ผู้โดยสารอยู่ข้างหลังเขาถ่ายคลิป
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้นะฮะ
เสื้อสีชมพูแดงแดงเนี่ย

แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในจุดป้ายประจำทาง ค่ะ

มีเข้าไปเนี่ยไปผกไปผลักพนักงานเก็บค่าโดยสารด้วย

แต่เขาไม่ได้ตอบโต้นะฮะพนักงานเขาไม่ได้ตอบโต้นะครับ
คลิปนี้ก็แชร์กันเยอะฮะคนวิภาควิจารณ์กันเยอะนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
เป็นรถประจำทางสายหนึ่งเก้าหนึ่งนะฮะ
รถคันนี้มีนายสมศักดิ์เชิดสติเป็นคนขับ
กับนางปียนุษย์เกิดพันธุ์เป็นกระเป๋ารถนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนที่รถ ได้หยุดรอสัญญาณไฟ ที่สี่แยกลาดพร้าวรัชดา
ตอนนั้นต้องรอสัญญาณไฟเขียวเพื่อเลี้ยวขวาเข้าถนนรัชดานะครับ
แล้วผู้โดยสารคนนี้ขอลงนะ
แต่คนขับไม่เปิดประตูให้ลงเพราะมันเป็นจุดนอกป้ายรถประจำทาง
มันเลยมาแล้วแล้วก็อยู่ใกล้สี่แยกด้วย
เขาก็กลัวว่าจะผิดระเบียบข้อบังคับขององค์การขนส่งนะฮะ
ผู้โดยสารคนนี้ก็ไม่พอใจก็ตะโกนต่อว่านะครับ
ทั้งคนขับทั้งกระเป๋ารถ แล้วก็มีท่าทีเข้าไปลักษณะคุกคามกระเป๋ารถด้วยนะ
แต่คนขับกับกระเป๋ารถเขาก็ไม่ตอบโต้เขาก็คุมสติได้นะครับ
คุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
วันนี้ก็เลยไปที่รถเมษายหนึ่งเก้าหนึ่งนะฮะ
นี่คันนี้ฮะมาแล้วครับ คุณพัชรวรินทร์ก็เลยขึ้นไปเลย
นี่ เออเราก็ไม่ได้ขึ้นรถเมย์นานแล้วนะ ค่ะ
นี่ฮะ ขึ้นไปนะฮะเพื่อที่จะคุยกับผู้ที่อยู่ในวันนั้นนะครับ

สายหนึ่งเก้าหนึ่งที่วิ่งวิ่งจากบึงกลุ่มไปกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ผู้ที่เป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารที่อยู่ในคลิปในวันนั้นนะครับ
บอกว่าหญิงสาวเสื้อแดงในคลิปเนี่ยขอลงนอกป้ายรถเมย์
ซึ่งไม่สามารถจอดได้พอคนขับไม่จอด
ระหว่างติดไฟแดงแยกรัชดาราชพร้าวจะเลี้ยวขวาไปถนนรัชดา
ผู้หญิงคนนี้ก็มายืนด่าอยู่ที่ตรงจุดตรงนั้นต่างนานา
ซึ่งเธอก็พยายามไม่สนใจพยายามใจเย็นที่สุดไม่ตอบโต้
หลีกเลี่ยงแม้จะถูกผลักท่ามกลางผู้โดยสารคนอื่นที่ก็มองกันเต็มคัน
ทำงานมาสี่ปีไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย เราก็จะแจ้งผู้โดยสารทุกท่านอยู่แล้วว่าลาดพร้าวสี่สองเราจะจอดรถเป็นป้ายสุดท้าย
มันจะทำให้ไปกิดขวางการจราจร
ก็มีการกดกิ่งที่จะลง
แล้วพอเราบอกว่าป้ายนี้เราไม่ได้จอดรับส่งค่ะ
ก็มีการต่อว่าเราขึ้นมาตามที่ในคลิปออกไป
เพราะเราเลือกที่ไม่ตอบโต้คือเราทำงานบริการ
ถ้าเรายิ่งไปตอบโต้ก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งยิ่งมีอารมณ์มากขึ้น
เราก็เลยลดการปะทะเพื่อที่จะไม่อยากให้เกิดปัญหาการบานปลาย
เพราะมันเป็นอาชีพที่เราต้องทำอยู่ทุกวัน
แต่เคสนี้เป็นเคสแรกค่ะ
แต่ทุกอย่างถ้าเรามีสติแล้วเราไม่ใช้อารมณ์อะ
ทุกอย่างมันก็ลงตัวด้วยดีเราคิดว่าอย่างนี้ค่ะ
อ่านี่นะฮะ
แล้วก็อีกมุมหนึ่งนะครับ
คุณพัชรวรินบอกว่าได้ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่ง
เขาบอกว่าถ้าจากคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ย
ช่วงนั้นเขาจอดจักรยานยนต์ติดไฟแดงอยู่พอดี
อยู่ข้างรถเมย์สายหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็มีเหตุการณ์ตามคลิปพอดี
ตอนที่เขาจอดจักรยานยนต์อยู่ข้างรถ
เพราะว่ารถเป็นรถแบบเป็นรถร้อนไม่ใช่รถแอร์

เขาได้ยินเสียงผู้หญิงเสื้อแดงบนรถเมย์
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ตะโกนลั่นรถไม่ยอมให้ลงอะไรพวกนี้
เหมือนกับตะโกนประมาณว่าปวดหนักปวดท้องหนัก
จะขอลงรถอะไรอย่างเงี้แล้วก็โวยวายอะไรอย่างนี้นะ
จอดอยู่ข้างรถเมย์รถเมย์ก็จอดอยู่นั่นแหละ
แล้วก็ได้ยินคือผู้หญิงโวยวายอยู่บนรถ

เราก็เห็นเราก็ได้ยินเขาพูดว่า
กูปวดขี้ ประมาณเนี้ย
แต่คือด้วยความที่ว่าได้ยินผมไม่รู้ว่าเขาพูดประชด
หรือว่าพูดจริงพูดเล่นอะไรยังไง
เพราะว่าคือจริงเขาอยากลงนอกป้าย
แต่ทีนี้ผมก็เข้าใจคนขับรถเมย์กับกระเป๋ารถเมย์แหละ
ว่าตรงนี้คือมันเป็นตามกฎตามอะไรอะเนอะ
คือจะไม่ให้ลงนอกป้ายแน่นอน
แต่ถ้าปวดท้องจริงจะปวดหนักปวดเบาก็ต้องคุยกับเขาดีใช่ไหม

ใช่ไหมพนักงานขับรถหรือกระเป๋าว่าเออผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวจริง
ไม่งั้นผมเอาตรงนี้แล้วนะ
เข้าใจถ้าปวดหนักจริงมันก็ต้องแบบช่วยหน่อยเถอะ
ใช่ไหมแต่อันนี้มันลักษณะเหมือนกับไปโวยวายมากกว่านะครับ
ก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วจะเอออะไรยังไงกันแน่เนี่ยเขาก็ไม่จอดให้นะครับ
ตอนนี้ทางนางปิยนุษย์กับนายสมศักดิ์นะฮะ

ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ได้รับคำชื่นชม
และเกียรติบัติจากหน่วยงานต้นสังกัดแล้วนะฮะ